คุณผู้ชมครับมาดูคดีที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีครับ
ตำรวจชมบุรีจับสามีหึงโหดก่อเหตุทุบตีภรรยาที่ท้อง
แล้วขี่รถจักรยานยนต์ทับ ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ร้อยตำรวจเอกกริติเดชเชื้อรามันรองสารวัตรปราบปรามสพเมืองชมบุรี
นำกำลังกว่า สิบ นายเข้าตรวจค้นภายในซอยทุ่งสะซอยสาม หมู่สาม
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
หลังได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่าได้ยินเสียงของหญิงสาว
ร้องขอความช่วยเหลือเหมือนถูกทำร้าย
ใช้เวลากว่า๒๐นาทีจึงพบร่างของผู้หญิงคนนี้
ก็คือนางสาวปียรักษ์กระจายสาวท้องอ่อนอยู่ในพงหญ้าครับ
สภาพใบหน้าเลือดอาบเลยปากแตก
แล้วก็สลบอาการสาหัสครับ
กู้ภัยไตรคุณธรรมรีบประถมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลชนบุรี
ต่อมาตำรวจตามจับกลุ่มนายนัทพลแซ่ซื้อพร้อมกับรถจักรยานยนต์
จับกลุ่มได้ในป่าใกล้ที่เกิดเหตุ
นายนัทพลก็สารภาพนะครับบอกว่าหญิงสาวที่ท้องเป็นเมียของเขาเอง
เหตุที่ลงมือทำร้ายเพราะหึงหวงครับ
เราเอาบุหรี่ไปจี้มือเขาทำไม ผมไม่ได้จี้เลยพี่พี่ดูใหม่ได้เลยไปตรวจดูโรงพยาบาลก็ได้เลย ก็ไปตรวจดูก็ได้พี่ผมรองเท้าผมครับ รองเท้าแฟนครับ ก็ผู้หญิงเขาเป็นคนพูดเองอะ แล้วนี่รองเท้าใคร แล้วนี่รองเท้าใคร เราใช้อะไรตีเขาเราใช้อะไรตีเขา เราเมาอะไรไหม มือครับ

ผมก็ไม่หึงว่าเลิกกันไปรอบนึงตั้งแต่สพเสม็ดแล้ว
เราเจอเราเจอเราเจอเขาไงเราเจอ
เขาบอกเขาท้องเขากลับมาหาผม

ก็ได้ทำสัญญากันที่โรงพักเสม็ดไว้แล้ว
กับ ตำรวจชื่ออะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ครับ

ก็ทำสัญญากันไปแล้วรอบนึงว่าจะไม่มีเรื่องอย่างนี้อีก
นะครับเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้าย

ถ้าหากสาหัสก็จะเพิ่มข้อหาอีกนะครับ
ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองชมบุรีดำเนินคดีต่อไปนะครับ